ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมากันบ้างค่ะ
ว่าในแวดวงบันเทิงของเราก็มีเรื่องที่น่าแสดงความยินดีอยู่เหมือนกันนะคะ
สำหรับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มอย่างคุณกัปตันภูทะเนศและเอกบุษกร
โซ่ทองคล้องใจมาเติมเต็มให้กับครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ในคืนวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่าทั้งคู่ได้โพสต์แจ้งข่าวน่ายินดีนี้ในช่วงสายของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ
พร้อมด้วยภาพหน้าตาน่ารักน่าชังของลูกชายตัวน้อยนะคะ
และข้อความเขียนเอาไว้ว่าเด็กชายพักดีบดินหงมานพหรือว่าพี่ดินค่ะ
ลืมตาดูโลกแล้วด้วยวิธีคลอดแบบธรรมชาติ
น้ำหนักของน้องนะคะอยู่ที่ สามจุดสอง กิโลกรัมค่ะ สุขภาพแข็งแรง
นมเยอะแล้วก็นอนเยอะด้วย
ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงนะคะเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ลูกแฝดอย่างโอปอลปานิสรา
ว่าที่คุณแม่มือใหม่อย่างเนยโชติกาค่ะ
ก็ขอให้น้องดินนะคะมีสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีไม่ดื้อ
แล้วก็ให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงหลังจากคลอดด้วยนะคะ

คลอดเสร็จยังสวย ขนาดนี้เลยนะคะใช่ค่ะ